โกหกใจตน โอ้โอยหลอกคนที่รู้ ว่าชี

โอ้ยหวานเจี๊ยบเลยนะคะ

เพลงของคุณสิริพรอำไพพงศ์

นะฮะเป็นไงครับ

แต่ถ้าร้องถูกทั้งคู่ก็จะดีมาก

เราอยากจะให้เห็นได้สักคู่หนึ่ง

งั้นเดี๋ยวส่งคุณซิมลงไปนั่งข้างล่าง

มุมแดงลุงนบคุณลุงคนซื่อ
สวัสดีครับ ผมนายนพรัตน์

มีผมแฟนผมแล้วก็ลูกชาย

อาชีพขายข้าวเหนียวหมูฝอย

เป็นเด็กพิการทางสมองช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยได้
ภูมิต้านทานร่างกายค่อนข้างจะอ่อนแอ

ไม่ว่าจะเป็นร้อนมากหรือฝนชุกมาก
อันนี้ก็จะประสบปัญหาคือพาไปที่โรงพยาบาลบ่อยมาก
ลุงนพรัตน์พ่อที่แสนดีทำทุกอย่างเพื่อลูกด้วยความรัก
อาการพิการของเขาคือพูดไม่ได้เดินไม่ได้ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ผมจะต้องทำกิจกรรมดูแลเขาก่อนที่จะออกไปทำงาน
อาบน้ำแปลงฟัน ป้อนข้าว แล้วก็เปิดวิทยุให้เขาฟังก่อนที่จะไปทำงาน
แล้วก็ฝากคนข้างบ้านให้ดูแล
ผมก็กังวลเป็นห่วงเขาบ้าง
ขับรถไปก็เป็นห่วงไปคือหวาดวิตกกังวลเรื่องลูกชายครับผม
ผมมีอาชีพขับรถรับจ้างทั่วไปในเขตตัวเมืองพัทยาครับ
ใครจ้างไปไหนผมไปหมดขอให้ได้เงินครับ
ลุงนบชายผู้มีอาชีพรับจ้างขับรถ
ไม่ว่าใครจะขนของไปที่ใดก็สามารถว่าจ้างลุงนบได้
ในราคาที่แสนจะเป็นกันเอง
ทุกวันนี้ที่ผมต้องทำงานหนักเพราะว่าต้องเอาเงินมาดูแลครอบครัว
ซึ่งลูกชายเป็นคนที่อ่อนแอเข้าโรงพยาบาลบ่อยมากครับ
นอกจากจะดูแลลูกชายก็ต้องเอามาเป็นค่าผ่อนรถ
ซึ่งเป็นรถคู่ชีพที่ใช้ทำมาหากิน
กำลังใจที่สำคัญของลุงนบก็คือ
เพื่อนที่ดีที่สุดของลุงนบในยามที่ต้องขับรถไปทำงานก็คือ
ฟ้างามยามแลงข้างทุ่ง
ในชีวิตผมฝันไว้ว่าอยากจะออกทีวีสักครั้งหนึ่งเก็บไว้ดูตอนแก่
ถ้าโชคดีได้เงินมาเยอะๆก็จะเปิดร้านขายข้าวมันไก่ให้กับแฟน
ได้มีเงินเก็บไว้ดูแลลูกชายต่อไปครับผม

วันนี้ก็ได้เห็นเรื่องราวชีวิตของคุณนบไปแล้วนะครับ

ตอบสนองในการรับรู้เท่าเด็กอายุเท่าไหร่คะ
โดยประมาณ ไม่แน่ใจนะแต่ว่าคุยรู้เรื่อง
รู้เรื่องไหมคะ วันหนึ่ง รู้เรื่อง รู้เรื่องคุยรู้เรื่อง แต่ว่าเขาพูดไม่ได้
ก็ตอบสนองลุงนบได้เพียงแต่พูดไม่ได้เท่านั้นเอง

ทำไมถึงต้องผ่าตัดคะลุงนบถามก่อน

ทีเนี่ยน้องก็เกิดมาด้วยความสมบูรณ์
อายุเท่าไหร่คะกี่เดือนหกเดือน
หลังจากผ่ามาแล้วเกิดอะไรขึ้นคุณแม่
ก็หมอก็บอกว่าถ้าผ่าก็จะเป็นอย่างนี้

จะมีอาการข้างเคียงแบบนี้ใช่
แต่ถ้าไม่ผ่าน้องอาจเสียชีวิตใช่

ก็ประคับประคองกันมาแบบนี้อ๋อ

ก็คือเด็กหกเดือนนี่โอ้โห
สำหรับการผ่าตัดนี่มันเรื่องใหญ่ มากเลยนะ ตัวเล็กนิดเดียวฮะ ตัว เล็กนิดเดียวเองคุณ ป๋า

ก็ต้องอุ้มปฐมมาตั้งแต่เล็ก ค่ะ
จนกระทั่งเขาเติบใหญ่ ครับเขาทานเองได้ไหมครับ

ต้องป้อนครับ และอาหารนะครับต้องพิเศษไหมฮะ

ต้องกลืนเลย คือต้องค่อนข้างจะเหลว

นิสัยเป็นยังไงคะน้องเต้นี่

แต่ว่าถ้าได้อย่างใจก็ยกมือ
เชียร์ยกมือเชียร์ยกนิ้วให้ ค่ะ ชอบ

พอพอโตขึ้นเขาก็จะช่วยเหลือตัวเอง ไปได้

ต้องป้อนข้าวอาบน้ำทุกอย่างอาบน้ำ

ค่ะ ไปขายของตอนเช้า

น้องเต้เขาจะมีปฏิกิริยาเขาทำอะไร?
เขาชอบฟังเวลาผมร้องเพลง
คือถ้าถ้าขับรถไปไปไหนไปด้วยกันเนี่ย ค่ะ
ฟังเพลงทางซีดี ค่ะ

แต่เขาก็อยากให้ปิดซีดี แล้วก็จะฟังลุงนบคนเดียว
อยากฟังเสียงคุณพ่อ อยากฟังเสียงคุณพ่อ
แสดงว่าในซีดีเนี่ยเพราะไม่เท่าคุณพ่อร้อง

โห ลุงนบชอบมากนั่นคือการบ๊ายบายของ
บ่ายคือถ้าเวลาถ้าพ่อจะออกไปทำงาน ครับ
ถ้าเวลาเขาแฮปปี้อยากให้พ่อไปคือกินข้าวกินน้ำเปิดวิทยุให้ฟัง
ถ้าอยากจะให้พ่อไปก็คือจะส่งสัญญาณว่าพ่อจะไปทำงานแล้วนะ

แต่ถ้าไม่พอใจทีวีไม่พอใจวิทยุที่ฟังก็ไม่บ๊ายบาย

งอน งอน
อย่างนี้เขาทำยังไงถึงจะบ๊ายบาย เอาเต้
พ่อพ่อจะไปนะนะบ๊ายบายเด้อพ่อจะไปวิ่งรถ

และที่มารายการพอรู้ว่าพ่อจะมารายการร้องได้ล้าน ครับ ค่ะ
มีความสุขอาบน้ำอาบท่าไม่งอแง
แล้วเวลาเห็นลูกบ๊ายบายแบบเวลาทุกครั้งที่จะออกจากบ้านนี่ลุงนบรู้สึกยังไง?
ก็หมายถึงว่าเขาพอใจเราก็ไปสบายใจ

มีความสุขว่าเออลูกไม่ไม่ฝืน
ค่ะเห็นบอกว่าถึงเป็นแบบนี้ มีความสุขแบบนี้ชอบดูทีวีด้วย
เห็นบอกชอบดูรายการของทางช่องไทยรัฐทีวีมาก

ชอบดูมวยเขา ตะการทำยกมือแบบยกแข้งยกขาเตะ

อ่า ไฟแดง

ต่อยซ้าย อ่า

เตะต่อยขวา

ชอบดูรายการ

ได้ ร้อง
ได้

ชอบดูอะไรอีกชอบดูลุงสันนิ

ร้องได้

โอ้

ถือว่าเขาก็สามารถสื่อสารได้ในระดับหนึ่ง
ค่ะรักลูกขนาดไหนลุงนบ
ก็มันอธิบายยากคำว่าผมเป็นพ่อนะ

อะไรที่เราเจ็บไข้ได้ป่วยแทนได้เราก็อยากจะป่วยแทนลูกได้
ยามที่ลูกไม่สบายคือเขาอธิบายเราไม่ได้

เราทั้งครอบครัวไม่ได้นอน

ทีนี้เวลาพาไปโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็ไม่ให้หมอเจาะเลือด ค่ะ
พอไม่ให้หมอเจาะเลือดมันก็ทำให้เป็นอุปสรรค

ดิ้นไม่ทำให้ทำทำให้เรานี่ต้องกระวนกระวายใจ
แต่มันก็แล้วแต่ที่โรงพยาบาล ค่ะ
ถ้าโรงพยาบาลถ้าไปเจอหมอที่เขา

เขามีเทคนิคในลูกล่อลูกชน
เขาก็จะ หลอกน้องได้สำเร็จ
เขาก็จะยอมให้เจาะอะไรประมาณนี้
นบค่ะเวลาออกจากบ้านไปทำงานเนอะ

ไปนานไหมคะ

ก็คือเป็นวันนะเป็นระดับเป็นวันไปเป็นชั่วโมง
ครับผม ก็มากสุดกี่ชั่วโมงออกไปขับแท็กซี่

แต่ทุกวันนี้พอไปอยู่พัทยาไปรู้จักกับเพื่อน
ก็ไปวิ่งงานทัวร์ก็มาเจอโควิด

สลบเหมือนพัทยาสลบหมดแล้วตอนนี้ ค่ะทุกที่เลย

คือพอคุณนบดูแลลูกเสร็จออกไปขับแท็กซี่
แล้วใครดูแลน้อง

ฝากคนข้างบ้านประมาณสักสามสี่ห้าชั่วโมงกว่าแม่

อยู่ของเขาคนเดียวก็ฟังเพลงทางวิยุทธ์ที่พ่อเปิดให้ฟัง
โอ้อยู่คนเดียวได้
แต่ว่าเป๊กชื่นชมนะคะชื่นชมทั้งคุณพ่อคุณแม่เลยนะคะ
แม้ว่าสถานการณ์ที่บ้านหรืออะไรก็ตาม
ที่ทำให้เราตกอยู่ในสภาวะความกดดัน

สำหรับครอบครัวของลุงนบนะคะ
แล้วก็คุณพี่วันนะคะดูอบอุ่น

วันนี้บนเวทีของเรานี่เป็นการออกทีวีครั้งแรกของลุงนบด้วย

ตอนนี้รู้สึกผ่อนคลาย ผ่อนคลายแล้วผ่อนคลายแล้ว

ตอนนี้ก็ต้องมาถามกันนิดนึงนะครับ
รายการของเราเนี่ยมีเงินทุนให้ชิงล้านกันเนี่ย

คุณนบต้องการเงินทุนจากรายการเราไปทำอะไรบ้างครับ
ถ้าได้ไปก็อยากจะไปหาดูสถานที่เปิด ร้านขายข้าวมันไก่ที่มัน
ให้เขาได้ขายของเป็นธุรกิจของตัวเอง

ทำไมต้องข้าวมันไก่ครับ

มันสามารถขายข้าวมันไก่แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระควบคู่กัน

เอ่อลุงนบยังไม่ได้ให้เลยค่ะ ครับ

ก็เป็นแบบคล้ายว่าเป็นจุดมุ่งหมายของหลายคนนะครับ

ต้องการที่จะทำธุรกิจที่ไม่ต้องไปไหน
อยู่บ้านตัวเองเพื่อจะได้ดูแลคนในครอบครัวและคนที่รักได้

ก็อยากเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเพื่อจะได้อยู่บ้าน

แต่ต้องรอดในยกแรกนี้ให้ได้ก่อนค่ะลุงนบ

เงินทุนสะสมก็จะมากขึ้นเรื่อย
นอกจากฟังในรถแล้วเคยร้องมาบ้างหรือยังคะ?

เต้ครับเชียร์พ่อหน่อยครับ

เดี๋ยวจะได้ฟังเสียงคุณพ่อนบแล้วนะครับ

เพลงแรกค่ะในยกหนึ่งของคุณลุงนบค่ะ

เคยร้องครับแต่ว่ามันจะมีข้อสงสัยอยู่สองคำคือ
ห้องนอนของคนรวยๆคงมีแฟนสวยกับคงมีคนสวยเนี่ยผม
แผ่นป้ายคุณนบครับแล้วในยกที่หนึ่งนี้คุณนบจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้อะ ไม่ใช้
ทำไมอะคะลุงนบ ผมคิดว่าผมจะเอา เอาเนื้อของสายันสัญญาคือเนื้อที่เขาเขียนมา
บาง คาราโอเกะ ใน คาราโอเกะ มันคงมีแฟนสวย แต่เนื้อของสายันสัญญาคงมีคนสวย บางทีตาม บางทีใน คาราโอเกะอะไรอย่างเงี้ย ก็ จะเพี้ยน ไปค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ อ๋อเอาของคุณสายันครับ เอาของคุณสายัน นะ เอาของคุณสายันค่ะ ครับครับ
ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เอาของคุณสายัน คุณซิมเคยฟังเพลงนี้ไหมคะ?

พร้อมนะครับ เอาละครับยกที่หนึ่งครับเงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท ครับ
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านยกที่หนึ่งเพลง มาครับ
ห้องนอนของคนจนจน จะมีใครสน คนจน อย่างเรา
มุ้งดำดำนำซ้ำก็เสือเก่าเก่า
สาวคนใดที่ไหนจะสนใจเรา จึงต้องนอนหนาวห้องเราไม่เอาไหน
ห้องนอนของคนรวยรวย คงมีคนสวยนอนซบแก้มสาย
ห้องคนจนต้องทนซบหมอนมองไม้ ปีทั้งปีไม่มีสาวมายิ้มให้
ใครจะเห็นใจบ้างไหมหน้ามน
ช่วยมาเป็นแม่ตีเรือนช่วยมาเยี่ยมเยือนห้องนอนคนจน
ขอความเมตตาสักคนให้พี่ได้พ้น ความว่าเวตาวาน
ห้องนอนของคนจนจน
ได้หลบแดดฝนทนทุกข์ อยู่นาน
หรือเขาช่างที่เอาไม้รังสร้างบ้าน
คิดคิดไปพี่อยากหรือไม้เผาถ่าน
เขาไม่ต้องการห้องนอนคนจน

ช่วยมาเป็นแม่สีเรือนช่วยมาเยี่ยมเยือน
ห้องนอนคนจน ขอความเมตตาสักคน
ให้พี่ได้พ้นความว้า
เวตาวาน
ห้องนอนของคนจนจน
ได้หลบแดดฝนทนทุกข์อยู่นาน
หรือเขาช่างที่เอาไม้ลังสร้างบ้าน
คิดคิดไปพี่อยากหรือไม้เผาถ่าน
เขาไม่ต้องการห้องนอนคนจน
จังหวะขึ้นแล้วก็จะขึ้นหรือยังอะเนี่ยแต่ว่ามันก็เป็นจังหวะแบบ
มันยกยกหน่อย มันจังหวะยกเนาะเป็นจังหวะตกอะคือตกไปเยอะมากเลยแต่เขาตรงดนตรีอยู่นะคะแต่ว่าทาง

ไม่มั่นใจว่าเออมันยังไงล่ะเนี่ยหรือว่าอะไรเป็นห่วงเป็นห่วงลุงนบค่ะ เป็นห่วงนะ ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีโอ้โหเรียกว่าแหมเมื่อกี้นี่เดินบนเส้นลวดจริงๆ
ถ้าเป็นขับรถอยู่นึกว่าขับรถไต่ถังเลยนะคะเนี่ย

ไงครับคุณนบคิดว่าถูกต้องหมด ทุกคำไหมครับ

กลัวไปหมดเลยฮะเนี่ย
ถ้าถูกต้องตามเนื้อเพลงของเจ้าของเพลงดั้งเดิมคือคุณสายันสัญญา

คนดูทางบ้านด้วยตะคิวกินเท้าเลยนะเนี่ย
แบบโอ้ยตายแล้ว เสียวกันไปนะครับ
ตอนนี้ก็ร้องครบกันแล้วนะครับ
นักสู้ชิงล้านทั้งสองท่านนะครับขอเชิญคุณซิมข้างบนเลยครับ
ค่ะคุณซิมค่ะ เป็นไงครับคุณซิมเมื่อกี้รู้สึกยังไงบ้างฮะ
นักร้องศิลปินมานี่เป็นไงฮะคุณซิมลุงนบร้องเพลงเป็นไงบ้าง?
ลุ้นลุงเหมือนกันค่ะ

แล้วนี่คือผู้ที่จะต้องร่วมเส้นทางกันไปถึงสิบเพลงอะโอ้โหนี่เก่งกันจนไส้บิดเลยนะนี่แค่เพลงแรกนะคะ

ห้องนอนคนจนสายันสัญญานะฮะ
กอดคนนอกใจของคุณสิริพรอำไพพงศ์
ทั้งสองท่านก็ทำหน้าที่นักสู้ชิงล้านไปเรียบร้อยแล้วเหลือ
แต่การประกาศเท่านั้นเองพร้อมนะครับทั้งสองท่าน

ยกที่หนึ่งนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
นักสู้ชิงร้านของเรานะครับคุณนบและคุณซิมร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

ลุงนบผู้มีลีลาการร้องไม่เหมือนใครสร้างความหวาดเสียวให้กับทุกคน
จะจับมือกับคุณซิมนักสู้ผู้ชนะศึกหนึ่งสมัยของเรา
สะสมเงินทุน หนึ่งหมื่น บาทนี้ไปได้สำเร็จหรือไม่มาฟังผลกันครับ
หนึ่งทำตาให้แฟน ให้ตาหายดีอะไรอย่างนี้ไปทำเลสิก
แล้วก็สองก็ทำฟันให้แม่ สามก็เป็นเงินทุนการศึกษาให้ลูก ค่ะ
ถ้าได้ไปก็อยากจะไปหาดูสถานที่เปิด
ให้เขาได้ขายของเป็นธุรกิจของตัวเอง

นักสู้ชิงล้านของเราคุณนบ

ร้อง
ร้องได้ครับ
ร้องได้ทั้งคู่ค่ะ
คุณทั้งคู่มีเงินทุนสะสมมูลค่า

สองซึ่งจะมีเงินทุนสะสมมูลค่าสองหมื่นบาท

ลุงนบร้องได้นะคะ

พบกันในยกที่สองนะครับในคราวหน้าสำหรับนักสู้ชิงล้านทั้งสองท่านนี้นะครับ
จะเกี่ยวก้อยประคับประคองกันไปเรื่อยทั้งคุณนบแล้วก็คุณซิม
ก็ขอให้ไปได้จนถึงเพลงที่สิบนะครับก็ขอให้โชคดีนะครับคุณผู้ชม
มาติดตามเชียร์ทั้งสองท่านนี้ได้ใหม่นะครับในร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้านนะครับ
นั่นคือรายการเกมต่อชีวิตค่ะ ครับวันนี้พวกเราทุกคนขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ

สมหวังกันไปทั้งคู่สำหรับยกที่หนึ่งนี้สะสมเงินทุน หนึ่งหมื่น บาทไปได้สำเร็จและได้ไปชิงล้านกันต่อในยกที่สองเส้นทางยังอีกยาวไกลมาเป็นกำลังใจให้คุณซิมและลุงนบกันต่อในครั้งหน้าครับ เรา
ถ้าลูกรับรู้ได้ลุงนบอยากจะบอกอะไรกับน้องเต้คะ ก็อยากจะบอกว่าพ่อรักลูกถึงพ่อจะไม่ใช่พ่อแท้ๆแต่พ่อก็รักลูกเหมือนลูกแท้ๆของพ่อ

ผู้หญิงขอให้ได้ผัวรวยแถมยาว
หน้าที่การงานใหญ่โตอายุยืนยาว ยืนยาว
พอมาช่วงหลังที่เกิดวิกฤตตอนนี้
ก็เงียบไปเลยค่ะ เงียบขายถั่วอย่างเดียวเลยตอนนี้
มานานยังคะ โอ้โหก็หลายเดือนแล้วค่ะ
เจ้าช่อนกยุง
แววเสียงเพลงมนรักลูกทุ่ง
อย่างน้อยๆชีวิตช่วงหนึ่งมันก็เคยสวย
แม้สุดท้ายมันจะเฮงซวยก็ช่างมัน

ร้อง